ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรัก คนโสดจะพบรักกับคนที่มีความรู้หรือฐานะสังคมสูงกว่า
คนมีครอบครัวแล้วชีวิตราบรื่นดีแต่จะห่างกันเพราะภารกิจการงาน
สุขภาพมีอาการเกี่ยวกับโรคไทรอยด์ผิดปกติลื่นหกล้มจะมีภัยในที่มืดในตรอก
การเงินคล่องตัวตามปกติค่อนไปทางที่ดีมีรายได้จากหุ้นส่วนเงินปันผลมีรายได้จากมรดก
จะเสียเงินใต้โต๊ะเพื่อช่วยให้กิจการบางอย่างสะดวกขึ้น
การงานยังไม่คล่องตัวเข้าหน้าผู้ใหญ่ไม่ติดงานมีอุปสรรคต้องแก้ไขลูกน้องเพื่อนร่วมงานรักใคร่เชื่อฟังดีอาจได้เลื่อนตำแหน่งในไม่ช้า